ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับก็มีรายงานข่าวในเบื้องต้นออกมาว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง ราย ค่ะ
มากกว่าเมื่อวานเพราะเมื่อวาน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ราย ใช่นะครับก็ถือว่าเป็นการติดเชื้อในประเทศเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
และอีกห้ารายเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆแยกจำแนกตามจังหวัด
เดี๋ยวรอดูรอชมรายละเอียดกัน
ทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรากำลังรวบรวมข้อมูลให้อยู่นะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ก็โซเชียลเขามีการตั้งคำถามว่า
หน่วยงานท้องถิ่นทำแบบนี้ได้ด้วยหรือ
เอารถออกมาประกาศเสียงตามสาย
บอกเสียงดังให้กับชาวบ้านได้ยินเลยว่า
ในพื้นที่ของเรามีคนติดเชื้อ
คือคุณคนนั้นคนนี้นะบ้านอยู่ที่เท่านั้นเท่านี้
หมู่ที่เท่าไหร่แล้วก็อยู่ที่ร้านไหน
เป็นการบอกข้อมูลส่วนตัวเชิงลึกทั้งหมดเลย
นะครับคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
ด้วยในขณะนี้
ได้พบผู้ติดเชื้อในเขตเทศบาลตำบลไทรงาม ยืนยันผลแล้วนะคะ ในพื้นที่หมู่
ที่ ห้า เพศหญิงสองราย ที่ สาขาสองเทศบาลตำบลเชียง
ที่รถขยายเสียงกำลังประกาศอยู่นะครับ
เราก็ต้องมีการเซ็นเซอร์เสียงบางช่วงด้วย
เพราะว่ามันเป็นชื่อร้านค้า
เป็นข้อมูลร้านค้าของผู้ติดเชื้อนะครับ
เพจดังเดี๋ยวจัดเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้

แต่ทางอำเภอไสงามจังหวัดกำแพงเพชร
มาประกาศแบบนี้มันทำได้หรือไม่

ฝากให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร
ชี้แจงทีว่าทำได้หรือไม่นะครับ

อยากทราบว่านายอำเภอสามารถที่จะเอาชื่อเอาอันนี้ไปประกาศ
เปล่าในรถขยายเสียงได้หรือไม่
ติดเชื้อเมื่อวานนี้ก็ยังประกาศอยู่เลยนะ

ลงชื่อร้านพร้อมเสร็จสับเลย
ไลน์ของพี่สาวไม่มีการออกจากบ้าน
หลังจากกลับจากภูเก็ตมาอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ

ซึ่งเป็นคนป่วยคนติดเชื้อโควิดย่ำแย่มาก

และจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อย่างไรต่อนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีคนมาแสดงความคิดความเห็น
บอกว่าไปเที่ยวพื้นที่เสี่ยงกลับมา
ยังกล้ามาเปิดร้านขายของตามปกติอีก
หรือเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ

แค่นี้ยังโดนดุเลยโดนด่าเลยนะครับ
และทีนี้เอาไปประกาศเปล่าแบบนี้
ไม่ยิ่งไปกันใหญ่หรืออย่างไรนะครับ

ทางจังหวัดก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะฮะ
ส่วนที่กรุงเทพมหานครคุณผู้ชม

ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทั้งครอบครัวนะครับ

มีรถพยาบาลเข้าไปรับคนในครอบครัว
เพื่อที่จะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล

ช่วงจังหวะที่รถพยาบาลมารับนะครับ
ผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อด้วย
ยกมือไหว้ไหว้รถพยาบาลแบบนี้เลยนี่ให้ดูกัน
ขึ้นรถครับพี่ สู้ๆครับพี่ ครับพี่ นี่แหละครับคนเราถ้ามันไม่ถึงจุดสุดแบบนี้ครับผม ขอบคุณนะ ขึ้นรถครับพี่ นี่แหละครับเป็นวินาทีนะฮะที่ผู้เป็นพ่
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อก็ถึงกับไหว้เลย
ใช่ค่ะคือตอนไหว้เนี่ยพูดด้วยนะ
เหมือนกับแบบขอบคุณพระเจ้าสิ้นสุดการรอคอยสักที

ที่บอกว่ามารับสักทีเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าจริงแล้วครอบครัวนี้นะครับ
มีอยู่ด้วยกันพ่อแม่แล้วก็ลูกชาย
ติดโควิดสิบเก้ามาตั้งแต่วันที่แปดเมษายน
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่รับตัวไปรักษานะครับ
ก็เวลาคนที่ไปตรวจนะคุณนะ
ไปตรวจว่าตัวเองติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ไปตรวจยังสารที่ตรวจก็ต้องกลับบ้านมาก่อนใช่ไหม
แล้วก็รอรอทางสถานที่ตรวจ
เขาแจ้งมาว่าคุณติดโควิดหรือไม่
ถ้าติดก็ต้องรออยู่ที่บ้านแหละครับ
ต้องรอให้รถพยาบาลมารับ
ทีนี้ครับตั้งแต่ แปด เมษายนแล้วนะฮะ
ครอบครัวนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มารับตัวไปรักษาเลย

ประสานไปยังนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสสเขตสายไหมนะครับ
เนื่องจากคนในครอบครัวซึ่งมีตัวผู้ชายเมื่อกี้เห็นแล้วนะ
ที่เขาไหว้รถของโรงพยาบาล
แล้วก็มีภรรยาของเขานะครับแล้วก็มีลูก
ภรรยาของเขาติดโควิดและมีอาการหนักแล้วคุณ
อยู่บ้านมาตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน
มีไข้เจ็บปอดอย่างรุนแรง
และรถพยาบาลจากโรงพยาบาลภูมิพลนะฮะ
ได้รับตัวภรรยาของเขาไปรักษาก่อนหน้านี้แล้ว
ทีนี้ก็จะเหลือตัวของผู้ชายคือผู้เป็นพ่อ
แล้วก็ลูกชายยังรอความหวังอยู่ที่บ้าน

รถพยาบาลของศูนย์กู้ชีพเอราวันนะครับ
ได้ขับรถเข้ามารับตัว
เข้ามารับตัวสามีของนางวานิดา

พ่อและลูกชายเก็บข้าวของไว้เรียบร้อยคุณ

จัดกระเป๋าเสื้อผ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อที่จะเดินทางไปเข้าสู่สถานที่รักษา

หรือไม่ว่าจะเป็น อะไรนะสถานที่ที่เป็นโรงพยาบาลสนามก็ตาม
คือเขาพร้อมพร้อมที่จะไปได้ทุกที่แล้วครับ
ทีนี้พอเห็นรถพยาบาลมานะฮะรถของศูนย์กู้ชีพมา
ก็ย่อตัวก่อนเลยไหว้หน้ารถก่อนเลย

แล้วก็ตรงนั้นผมว่าชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นนะ
รวมถึงประธานหมู่บ้านเขาเข้าใจครอบครัวนี้

ถูกต้องค่ะเพราะว่าเขาก็แจ้งความประสงค์แล้วไง

แต่ว่าไม่มีใครมารับสักทีคุณเชื่อไหมว่าคนในหมู่บ้านนะนะ
บางคนไม่กล้าเดินผ่านหน้าบ้านหลังนี้เลย

แต่เมื่อวานนี้ก็มีทั้งประธานหมู่บ้านและมีชาวบ้านบางคนเนี่ย
มาส่งกำลังใจให้นะคุณนะ มาบอกพี่รีบไปรักษา ใช่ค่ะ
หายเร็วแล้วกลับมานะนะครับ
ก็นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่มันสะท้อนออกมา
เกี่ยวกับเรื่องของการรับตัวผู้ป่วยไปรักษานะครับ
ก็พ่อกับลูกถูกรับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบางขุนเทียน
ส่วนผู้เป็นแม่ของครอบครัวนี้ก่อนหน้านั้นไปอยู่ที่ภูมิพลนะครับ